มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

กับหมู่ขั้นเทพ

ไปมูแนวแปลกแหวกศรัทธา

มากันที่อำเภอบางพลี

กับความเชื่อเรื่องการเลี้ยงไก่มงคล
เลี้ยงแล้วปังดังทั่วไทย
และที่สำคัญรวยพลิกชีวิต

ของเราเนี่ยเป็นฟาร์มสาธิตการเลี้ยงไก่ด้วยนะคะ
เลี้ยงไก่พื้นเมืองก็ได้รับการรับรอง

นี่คือเป็นเหมือนลักษณะของโชว์รูมไก่

ที่จะไม่ขายคือไก่ที่อยู่ริมนู้นนะคะ
นี่อันนี้อันนี้ชื่อหงทองนะคะ

เจ๊แอมเจ้าของศูนย์อนุรักษ์ไก่
หรือที่รู้จักกันในชื่อ ซุ้มสิงสารวัตร
ที่บ้านเนี่ยเลี้ยงไก่ตั้งแต่สองห้าสามสี่ตอนนั้น
ก็เป็นพนักงานบริษัททั่วไปค่ะ
แล้วแฟนชอบเลี้ยงไก่ไปไหนก็ไปกับเขา
เวลาเขาไปตีไก่ค่ะก็จะห้อยก็จะตามไปเรื่อย
ทีนี้มันเกิดความผูกพันกับไก่
แต่ก่อนนี้เรื่องไก่ตีพี่ไม่เอาเลย
แต่ว่าแค่ชอบแค่รู้สึกชอบ
แต่พอเราได้จากผู้ใหญ่มาเป็นเหลืองหางขาวนะคะ
เราก็เริ่มเลี้ยงมันเกิดความผูกพันนะคะ
ตอนแรกเราไม่เลี้ยงไว้เพื่อการขายนะ

เสร็จแล้วพอมันมากเข้าถึงได้เกิดเป็นธุรกิจ

ที่ชื่นชอบการเลี้ยงไก่มากว่า ยี่สิบ ปี
วันนี้จะมาเปิดเผยว่า
เพราะอะไรเจ้าหงทองตัวนี้
มีราคาสูงถึง ยี่สิบ ล้านบาทครับ
หงทองเนี่ยจริงๆเป็นของครูโจอยู่เชียงราย
แล้วเราเนี่ยคือโจท่านเลิกเลี้ยง

หงทองเนี่ยเป็นไก่ที่เรียกว่า
ตอนนี้เนี่ยมีค่าตัวที่สูงที่สุดในประเทศไทย

อันนี้มีผู้เสนอซื้อมาล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาท
ก่อนหน้านี้เราก็เคยมีผู้หลักผู้ใหญ่

ณวันที่ล่าสุดที่ที่ผู้ใหญ่มาขอซื้อ
เขาถามว่าแล้วเท่าไหร่ถึงจะขาย

เราก็เลยบอกว่าถึงยี่สิบล้านเราก็ไม่ขาย

เลี้ยงหงทองเนี่ยเลี้ยงเหมือนลูก
ทำไมแม่ถึงจะต้องไม่ขายลูกของตัวเอง

พูดถึงเรื่องของไก่เลือกนายนะ
ไก่เนี่ยจริงแล้วก่อนที่จะมาเป็นของเราเนี่ย
ครูโจได้ผ่านมือเอาไปให้ทุกคน
คือแลกเปลี่ยนในการขายมาหลายคนมาก

ซึ่งเราเองก็เลยอธิษฐานว่า
ถ้าครั้งนึงเนี่ยเราอยากได้ไก่ตัวนี้มาก

ไม่ว่าจะขายไปหาใครหรือไปอยู่กับใคร

ครูคะ ถ้าวันหนึ่งที่ครูเลิกแล้วเบื่อ

ตอนนั้นเราซื้อมาประมาณขวบเบ็ดเสร็จนะคะ

หมายความว่าเราชอบดูเรื่องพระนเรศวร
เราเป็นคนชอบอ่านประวัติศาสตร์

เนื่องจากว่าเรามองว่าไก่ตัวนี้มันเหมือนเป็นลูกเราอะ

เลี้ยงลูกยังไงให้ลูกเนี่ยมีความสุขก่อน

มันจะจริงหรือเปล่าหางมันยาวได้จริงไหม

เฮ้ยแล้วไก่พูดรู้เรื่องอะ

เจ้าหงทองถือเป็นไก่พันธุ์เหลืองหางขาว
หรือไก่ชนสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ซึ่งตามประวัติศาสตร์ของสายพันธุ์นี้

เป็นไก่ชนที่มีลักษณะพิเศษ มีความเฉลียวฉลาดในการต่อสู้ จนได้สมญาน
ก็เป็นเรื่องของเป็นไก่ที่เจ้าทรงเลี้ยงเนี่ย
นะครับ ก็จะมีไก่พันธุ์เหลืองหางขาว
ซึ่งก็เป็นลักษณะที่เขาดูมีความองอาจแล้วก็เป็น
ตามตำนานเนี่ยก็คือบอกว่าเป็นไก่ที่
ประกันที่พม่าเนี่ย นะครับ
ก็ไก่เนี่ยเป็นเป็นเรื่องของนิยมที่พม่าอยู่

ครั้งหนึ่งก็มีการประลองกัน
ระหว่างพระมหาอุปราชในในยุคนั้น

ก็เอาไก่มาชนกับสมเด็จพระนเรศวร
นะครับก็ตีกันไก่เหลืองหางขาวเนี่ย
ชนะไก่พระมหาอุปราชนะครับ
ก็ด้วยความที่พระมหาอุปราชเนี่ยคับแค้นนะ

ไก่เฉลยตัวนี้เก่งนักเอาชนะไก่เราได้

นะครับก็มีความกล้าหาญที่จะตอบกลับไปว่า

นอกจากจะเอาไว้ ตีเล่นเช่นวันนี้แล้วเนี่ย
แม้จะตีเอาบ้านเอาเมืองกันก็ยังได้
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ไก่เนี่ยในการชนะการตีไก่ครั้งนั้นเนี่ย
ทำให้พระบรมเดชานุภาพท่านเนี่ยเริ่มสะสมสะสม
ทำให้พระมหาประหลัดเองเนี่ยก็มีความกลัวในทุกๆเรื่องนะ

ชนะเรื่องการแข่งขันการตีเมืองอะไรต่างๆเนี่ย
สะสมมาเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยเวล
ถึงเวลาที่ทำเรื่องของการจำนำช้างเนี่ย
กำลังใจสำคัญนะครับก็ได้รับชัยชนะ
เพราะฉะนั้นไก่เหลืองหางขาวเนี่ยก็เป็นไก่ไก่ที่พระองค์ทรงโปรดนะครับ
วันนี้เองเนี่ยคนเราเนี่ยก็เอาไก่อย่างนี้มาเลี้ยงเนี่ยก็
ก็เหมือนกับเป็นไก่ที่ที่เสริมบารมีนำโชคนะเป็นไก่ชั้นสูง
จริงๆไก่เนี่ยก็จะไปมองเรื่องนี้คน

ไก่เนี่ยเป็นสื่อของความขยัน

บ้านเรายังนำหน้าด้วยกอไก่เลยเป็น number one
เพราะฉะนั้นก็เป็นความเชื่อไงนะบางทีก็ไปไปบอกว่า
คนเกิดปีนี้ต้องมีตุ๊กตาไก่ต้องมีอะไรอย่างนี้เป็นต้น
แต่ถ้าเราสามารถเอาเลี้ยงไก่ได้จริงๆเลยเนี่ยสิ่งที่เขามีชีวิตนะ
ผมก็ว่าเขาน่าจะ น่าจะเป็นเรื่องการการการทำให้เรามี
กำลังใจความเชื่อในเรื่องในเรื่องดีๆนะครับ
และลักษณะเด่นของเจ้าหงทองตัวนี้คือ
มีลักษณะที่เรียกว่าพระเจ้าห้าพระองค์ครับ
ที่เข้าตำราเนี่ยหลักหลักที่นี่จะมีหนึ่ง

หย่อมกระก็เนี่ยเห็นนะคะจะเป็นสีขาวขึ้นมาข้างบนขน
ขนที่จะมีสีขาวเห็นไหมคะขนขาว
ขึ้นมาจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สาม
แล้วก็มาสี่กับห้าที่ข้อขา
คือไก่ทุกตัวจะเหมือนกันหมดในประเทศไทยเรา
ของเรื่องไก่ตามตำราห้าพระองค์นะคะ
โดยหลักๆเนี่ยหงทองก็ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่าง
สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือเขาได้หางที่ยาวที่สุดเท่านั้นเอง

เคยหางยาวที่สุดอยู่ที่เก้าสิบแปดเซนนะคะ
ปัจจุบันนี้หาง หางชุดนี้ก็ยังออกได้อีกอยู่
สีนี่เริ่มไม่ค่อยสวยเพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการผัดขน

เจ้าหงทอง อายุ สอง ปี น้ำหนัก สี่ กิโลกรัม
กำลังหนุ่มกำลังแน่นที่สำคัญ

เจ๊แอมก็เลยต้องสร้างบ้านให้อยู่
แบบยุงไม่ให้ไต่ไหลไม่ให้ตอมกันเลยครับ

ทั่วไปเขาก็จะไม่ได้ทำบ้านเป็นหลังอย่างนี้ให้อยู่ใช่ไหมคะ
ทั่วไปก็จะเห็นอยู่ในสุ่มใส่สุ่มให้อยู่
แล้วก็ครอบมุ้งทั่วไปแต่ที่นี่เวลาเลี้ยงไก่เนี่ย
ก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในในในบ้านหลังเนี้ย

ก็คือปลูกบ้านให้หงทองหนึ่งหลัง
แล้วก็ให้เขาอยู่มีพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวาง

ทั่วไปมันก็จะมีอาหารให้นะคะ

เขาจะไม่ชอบอยู่กับอากาศที่ที่มันหนาวแล้วก็ร้อน

โอ้โอ้โอ้โอ้ มา

พอเปิดบ้านก็นึกว่าตัวเองจะต้องออกอะ ก็จะไม่มีงูไม่มี สิ่งอื่นที่จะเข้ามาใน
เจ้าหงทองไม่ใช่ไก่ธรรมดา
เพราะเป็นไก่คู่บารมี เป็นไก่เรียกทรัพย์ของตนเอง
ใครไม่เชื่อแต่เจ๊แอมเชื่อ
เพราะชีวิตพลิกจากทรงๆสุด
กลายเป็นชีวิตที่ดีขึ้น ไม่อับจนครับ
เลี้ยงแล้วรู้สึกว่าเราเริ่มดีขึ้น
พอเราเริ่มเลี้ยงไก่เราเริ่มให้ไก่

ทุกอย่างในชีวิตที่บ้านเริ่มเปลี่ยนไป
อะไรที่ที่ที่ไม่ดีสำหรับเราก็เริ่มดีขึ้นนะคะ
ตอนนี้ที่บ้านเรียกว่าไก่มันให้คุณ
ไม่สบายใจมีเรื่องเครียดมาหาแบบเฮ้ย

เราก็บอกว่าขอให้ปัญหาที่เราเจอในครั้งนี้
มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่าได้มีเรื่องมีราวอะไรเลยนะ
เราไปทำงานติดต่องานก็ไม่มีปัญหา
หงทองเนี่ยเขาเหมือนกับมามาเสริมบารมี
เรื่องของการค้าขายชีวิตการเป็นอยู่
ตั้งแต่เรามีหงทองขึ้นมาเนี่ย
เราก็เรื่องของการเงินก็ไม่เคยติดขัดนะ

สมัยก่อนมันก็ทรงมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่

ปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าเรา

รายได้เดือนหนึ่งเข้ามาที่บ้านมันก็เกินแสนนะ
คือการเงินที่ขึ้นมาเป็นหลักแสน
มันก็ทำให้ชีวิตการเป็นอยู่ในครอบครัวเราก็ดีขึ้นด้วย

เวลาที่เราจะขอก็ต้องคิดการใหญ่อะ

เขาเลือดนักสู้เหมือนเหมือนแบบเวลาที่เขาจะทำอะไรอย่างนี้
เขาก็ต้องได้คิดการใหญ่ต้องได้เยอะอะไรอย่างนี้

แต่ก็ได้เขาไม่เคยทำให้ผิดหวังอะค่ะ
พี่เคยแบบว่าต้องใช้เงินนะคะไม่มีตังค์
เดินมาบอกหงทองวันนี้แม่ต้องใช้เงินเยอะมาก
ช่วยหน่อยนะให้ขายไก่ดีๆ
ก็ได้เลยวันนั้นก็ได้เป็นแสน
ก็มาขอบคุณเขาขอบคุณนะขอบคุณมาก
ก็คือคุยกันเหมือนคนนะคะ
เจ้าหงทองถือเป็นพ่อพันธุ์เงินล้านจริงๆครับ
ไม่ใช่แค่ขายลูกไก่เท่านั้น

เจ้าหงทองเนี่ยรับงานจ้างโชว์ตัว
ครั้งละหกหลักกันเลยทีเดียวนะครับ

น้องๆก็คิดว่าน่าจะเท่ากับอ้ำพัชราภานะ
ราคาค่าตัวเหมือนณเดชน์

เราตั้งค่าตัวของเขาไว้ออกงานครั้งหนึ่งหนึ่งแสนบาท
ตามเวลาจ้างของของของการจ้างอย่างเมื่อวานนี้
ก็ไปตั้งแต่ เที่ยงจนถึงสี่โมงเย็นนะสี่ชั่วโมง

แค่ชื่อยังไม่พอขึ้นชื่อว่าไก่มงคล
ก็ต้องมงคลทั้งเนื้อทั้งตัวเลยสิครับ
โดยหลักๆของไก่ที่บ้านเนี่ยเราก็จะเก็บส่วนหาง

ใครที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาที่บ้านก็จะมาขอค่ะ
ไปทำสตาร์ฟเก็บไว้เพราะจริงที่บ้านเราก็เก็บเหมือนกัน
แต่พอเก็บในนั้นเขาก็มาขอทุกที
เมื่อวานนี้ท่านท่าน ภรรยาของผู้ว่านะคะก็เก็บขนไปเยอะ
มันเป็นไก่มงคลไงฮะท่านก็เอาเก็บไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลท่านบอก
คือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ที่มีความเชื่อเรื่องตำนาน
เขาบอกว่าไก่ตัวนี้เป็นขุนศึกเป็นนักรบเมื่ออดีตชาติ
ถ้ามาอยู่กับใครแล้วจะทำให้คนนั้นร่ำรวย
แล้วผู้ใหญ่ก็บอกว่าอย่าขายไปนะห้ามขายเด็ดขาด
เพราะไก่ตัวนี้จะเป็นไก่ที่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนเลย
ตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่เขาเข้ามาเหยียบเข้ามาอยู่ในบ้านเรา

ท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เรานำเสนอทั้งหมดในค่ำคืนนี้
แล้วทุกวันอังคารเรากลับมาเจอกันครับ
ครับผมเอาละครับนั่นคือเรื่องราวที่นำเสนอในค่ำคืนนี้ทั้งหมดนะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่ใจของคุณเลยนะครับ

ผมมูตัวพ่อหมูตัวแม่นะครับและหมู่ขั้นเทพลาไปก่อนนะครับ
คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ สวัสดีครับ